My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่สนุกต่อนอกจออมโหลดแล้ว

แม่บ้านประจันบาน
สนุนโดย Big C ถูกสุดๆไปเลย แม่บ้านประจั

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

บอกว่าวันนี้เป็นวันที่เราได้มาพบกับคุณผู้ชมนะคะ
หน้าจอทีวีวันดีแบบนี้ก็คือ

เพราะฉะนั้นต้นเดือนเราต้องเช็คดวงกันก่อนเลย

เรียบโก้น่ารักทำไมดูเครียด ทำไมอะ

ไปซื้อของ ให้หิ้วมา
ให้หน่อย ผ่านไปสองสัปดาห์แล้วคุณผู้ชม ของก็ยังไม่ได้ เงินก็ไม่ได้คืน หายไปเลย แล้วไงอะ อะ ครับ โกงมันต้องโกงโกงแน่ๆเลยเอาเบอร์มาเดี๋ยวพี่กาวจัดการให้เดี๋ยวเจ๊ลุยเองเลยเรื่องนี้เนี่ยถนัดมากๆเลยนะ ลุยแล้วค่ะโทรไปเดี๋ยว
นิ้วโป้งอยู่แล้วค่ะ แล้วเป็นไงผลตอบรับ
พวกนี้มันร้ายกาดมากพวกไม่มีไม่หนีไม่จ่าย

และเราไปขอคำแนะนำจากนักพยากร

วันนี้ไม่อยากจะบอกลูกเลยว่าเรื่องราวของประเด็นโหลาแซ่บวันนี้ตรงกับชีวิตอภิษมาก

ตั้งใจฟังให้ดีคุณผู้ชมฟังพร้อมกันเลยนะคะ
ว่านุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนในช่วงนี้มีเกณฑ์จะโดนเพื่อนแทงข้างหลัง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

ว่าจะได้เงินใช้เรื่อยแต่เด่นมากคือเรื่องความรัก ช่วงนี้จะเขาเรียกว่า ความรักเป็นไงคะ
นู่นนี่นั่นก็จะเป็นช่วงเวลาที่โดดเด่นสำหรับคนที่โสด
สำหรับเดือนตุลาคมนะความรักดี
ผู้ที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนค่ะ
ได้หอคอยเผากรุงลงกา
ผู้ที่เกิดเดือนพฤศจิกายนนี้ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับอัคคีภัย
เผากรุงลงกา ต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุอัคคีภัยต่าง
ไฟฟืนในบ้านเนอะแต่ต้อง

โดยเฉพาะวิศวกรสถาปนิกงานอัลดอร์ต่าง
งานอัลดอร์ต่างออกไปนอกสถานที่
ผลงานจะเป็นที่ยอมรับเหรอคะใช่เด่นมาก
ผู้ที่เกิดเดือนพิกายนจะได้ของที่ถูกใจ
รวมทั้งแฟนรวมทั้งงานบ้านอะไรอย่างนี้เลยไหมคะแล้วก็เรื่องทรัพย์สินส่วนในเรื่องความรักต้องระ
วังเรื่องความขัดแย้ง อารมณ์ เรื่องของอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง โมโหกันทะเลาะกัน ก็คือถ้าเกิดแฟนเขาขึ้นขึ้นลงลงเราก็นิ่ง ใช่ถ้าเรานิ่งซะนะ ใครเขาจะทำอะไรก็ปล่อยเดี๋ยวก็ดีกันเนาะ ใช่ ให้ใจเย็น ๆกดปุ่ม eject ตัวเองออกเข้าสู่โหมดอวกาศ แต่ปรากฏปรากฏว่าเราไม่นิ่งเราขึ้นลง

ถ้ามีแฟนอยู่แล้วเขาบอกว่าช่วงเป็นช่วงเวลาเด่นในเรื่องของการมีบ้านมีที่อยู่อาศัยการพูดคุยกันถึงธุรกิจของครอบครัวการ
เป็นกับเป็นว่าดีเรื่องการเงินเนี่ยได้ไพ่สามถ้วย
ยิ้มหวานอย่างเดียวอ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ

ได้ไพ่พระรามเดินดง นักเดินทางแต่ว่าต้องทำงานที่เกี่ยวกับ

แม่ค่ะ ฟังดู

ถ้ามีโอกาสก็สวดสัทธาเทวะมนุษย์สานังพุทธโธภควาติมะอะอุ
เดินทางไปไหนปลอดภัยและได้เงินใช้

ดูไม่ทันนะคะเข้าไปดูย้อนหลังกันได้นะคะเรื่องคาถา
แต่ตอนนี้ผ่านไปเรียบร้อยแล้วค่ะทั้งหมดห้าเดือน
ยังเหลืออีกตั้งเจ็ดเดือนนะคะตอนนี้พักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาดูดวงกันต่อ